คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้ค่ะทายาทคนดังนะคะ
ก็ได้ให้กำเนิดลูกน้อยมาแล้วนะคะมาประดับวงการบันเทิงของเรานะคะ
ก็คือคุณลูกของคุณทีเจสเตอร์นะคะแล้วก็นี่คุณตาหม่ำค่ะ
เป็นตาอย่างเต็มตัวเรียบร้อยแล้วนะคะได้สมใจเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ลูกของคุณเอมบุษรา มีสองบ้านนั่นเองนะคะแหมน่ายินดีจริงๆนะคะ มีสองบ้าน
บ้านแรกก็แน่นอนแหละวงคำเหลานะคะเป็นหลานน่ารักน่าชังทีเดียวนะคะ
ชื่อว่าน้องนาฬิกาค่ะแม่เอ็มพ่อก๊อฟโอก็ตื้นตันกันไปนะคะ
ถึงนี่นะคะในภาพเนี่ยคุณหม่ำเนี่ยไม่สบายนะคะคุณ
แต่ว่าก็เออนะคะอยากจะเห็นหน้าหลานก็เลยมาเฉง้อชะแงะหน่อย
เดี๋ยวถ้าหายป่วยก็คงได้อุ้มกันนะคะคุณ โอ้น่ารักมากคุณ จำม่ำอยู่นะ
แล้วก็สมบูรณ์มากเลยนะคะสามพันกว่ากรัมคุณโอ้โห
แหมน่ารักจริง ๆแหมก็เขาทายาทมา หน้าเหมือนพี่หม่ำนะเอาจริง โขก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
แล้วก็ถือเป็นการเปิดตัวลูกชายคนเล็กไปในตัวด้วยค่ะอันนี้ก็อย่างเป็นทางการนะจ๊ะ
ก็ยินดีกับสองครอบครัวนี้ด้วยนะคะ